มีพื้นที่ไหนบ้างที่จะได้รับผลกระทบมีพื้นที่ไหนบ้างเป็นพื้นที่เสี่ยงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับยังมีการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับวันนี้มีหลายพื้นที่เลยทีเดียวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
หลายจังหวัดครับยังคงเป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฝนฟ้าขนองที่ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้น
ภาคเหนือในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่ตากน่านเพชรบูรณ์
นะครับในขณะที่บริเวณภาคอีสานนะครับประกอบไปด้วยจังหวัดอุดรธานีหนองคายสกลนครนครพนม
นอกจากนี้ยังมีจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิเลยหนองบัวลำพูขอนแก่น
พื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่ใครจะเดินทางสัญจร
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าลมที่แรงแบบนี้อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้
เพราะว่ามีทั้งสิ่งปลูกสร้างต่างที่อยู่ตามข้างทางต้นไม้ต่าง
มีโอกาสที่จะหักโค้นล้มจากแรงลม
รวมไปถึงลูกเห็บที่ยังคงมีโอกาสตกอยู่
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตใครที่จะเดินทางตามจุดต่างทั่วประเทศไทย

อาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ปัจจัยหลักที่ยังส่งผลต่อลักษณะอากาศ
ความแปรปวนลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรานั้น

ก็คือการพัดเข้ามาของกระแสลมจากสองทิศทางพัดเข้ามาปะทะกัน
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้และอ่าวไทย
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
ส่วนอีกหนึ่งทิศทางก็คือในบริเวณฝั่งตะวันตก
เป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอ

ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมสองทิศทางนี้
ก็จะมีความแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้น
เกิดการยกตัวของความชื้นลอยขึ้นสู่บนท้องฟ้า
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนตกมาได้
นี่คือภาพรวมความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
นอกจากนี้เองยังพบว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ทางตอนบนของภาคเหนือนั้นยังมีคลื่นกระแส

แน่นอนครับจุดใดก็ตามแต่ที่มีคลื่นดังกล่าวพาดผ่าน
ก็จะมีการเหนียวนำเอาความชื้นจากภาคพื้น
ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง

ภาพรวมสถานการณ์ฝนวันนี้จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศ
ตั้งแต่ช่วงสายเป็นต้นไปไปจนถึงช่วงบ่าย
มีซึมมาบ้างนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ดังนั้นใครที่จะเดินทางในวันนี้
คงต้องตรวจสอบเส้นทางรวมไปถึงดูสถานการณ์ฟ้าฝนมากเป็นพิเศษนะครับ
ภาคใต้เช่นเดียวกันครับใครที่จะวางแผนไปท่องเที่ยวทะเล
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันยังมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
โดยฝนจะมีโอกาสตกตั้งแต่ในบริเวณจังหวัดระนองไล่ลงมา
โดยจะเริ่มตกตั้งแต่ช่วงสายวันนี้เป็นต้นไป
สังเกตว่ามีสีเหลืองปรากฏก็คืออาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพังงากระบีตรังสตูน

ใครที่จะเดินเรืออาจจะต้องตรวจสอบฟ้าฝนด้วย
เพราะว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงแล้วก็เป็นอุปสรรค
และอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
ส่วนอุณหภูมิความร้อนครับเมืองไทยของเรานั้นยังคงร้อนละอุ
เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยยังคงเป็นตัวเดิม
แล้วก็ปกกลุ่มเมืองไทยของเราตั้งแต่ สองสาม เดือนที่ผ่านมา
ทำให้ทั่วไทยครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนมีอากาศร้อน

ปัจจัยที่ว่านี้ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำมาเนื่องมาจากความร้อน
หรือว่าหย่อมความร้อนนะครับที่ปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
อุณหภูมิทั่วไทยวันนี้จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
จุดที่ร้อนที่สุดยังคงเป็นบริเวณตอนกลางของประเทศ
เป็นแนวที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่มาตั้งฉากได้รับพลังงาน

ทำให้วันนี้อุณหภูมิบริเวณตอนกลางของประเทศ
อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
วันพรุ่งนี้คำนวณต่อไปไปตอนช่วงบ่ายสองโมง
อุณหภูมินั้นก็ยังคงร้อนลุอุเหมือนวันสองวันนี้
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงต้องระวังเรื่องของแสงแดดโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป

อุณหภูมิทรงนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
มีฝนตกลงมาดับร้อนในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
นี่คือภาพรวมทั่วประเทศไทย
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในแต่ละจังหวัดของแต่ละภาค
ที่มีประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยวเยอะเนี่ยนะครับสภาพอากาศเป็นอย่างไร
มาดูที่จังหวัดแรกครับบริเวณจังหวัดเชียงใหม่

หลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยเย็นลง
แต่ก็เย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเท่านั้น

สุดสัปดาห์ตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไป

ไปกันต่อที่ภาคอีสานครับที่จังหวัดขอนแก่นครับ

แล้วก็อาจจะมีฝนตกเยอะหน่อย
ในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
ภาคกลางครับที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์

แดดอาจจะแรงเป็นพิเศษในตอนกลางวัน
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับคาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้น

แล้วก็อาจจะไปทะลุ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียต

หลังจากนั้นจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่

ล่องใต้กันบ้างนะครับไปที่บริเวณจังหวัดภูเก็ต
อย่างที่บอกไปแล้วครับฝั่งอันดามันในระยะนี้
มีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะต้นสัปดาห์หน้า

อุณหภูมิทรงครับประมาณ สามสิบสองสามสิบสาม องศาเซลเซียต
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบ เจ็ด วัน

หลังจากนี้เป็นต้นไปท้องฟ้าจะโปร่งแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษในช่วงบ่ายครับ
อุณหภูมินั้นก็ยังคงทรงนะครับ สามสิบเก้า สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ต้นสัปดาห์หน้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นการทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่างที่บอกไปแล้วครับว่า
คงจะต้องเฝ้าตรวจสอบลักษณะอากาศเป็นพิเศษ
ฝนยังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่อง
โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติม
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ